อย่างไหนก็พูดถึงเรื่องของข่าวอุบัติเหตุกันหลายข่าวแล้ว
คุณผู้ชมไปดูสรุปตัวเลขกันหน่อยไหม
ตัวเลขที่เขาเฝ้าระวังในช่วงเจ็ดวันอันตรายเทศกาลปีใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะคะทางถนนปี
สรุปสถิติออกมาแบบนี้ประจำวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
เกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยหกสิบหก ครั้ง เสียชีวิต ห้าสิบเก้า ศพ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยหกสิบเจ็ดคนนะคะ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดอยู่ที่สุราษฎร์ธานี สิบเก้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เชียงราย เก้า ศพด้วยกัน
ผู้บาดเจ็บสูงสุดเนี่ยก็สุราษฎร์ธานี ยี่สิบ คนค่ะ
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุไปดูกันหน่อยเขาแบ่งออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์
นี่แหละค่ะสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะขับรถเร็วโอ้โหมาอันดับหนึ่งเลย

ตัดหน้ากระชั้นชิดบ้างทัศนวิสัยไม่ดีร้อยละสิบสี่นะคะ
ไปดูอุบัติเหตุค่ะสรุปกันหน่อย
อุบัติเหตุทางถนนสะสมสามวัน
วันในช่วงของการรณรงค์เริ่มตั้งแต่วันไหน
ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง
อุบัติเหตุมีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครั้ง
มีผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย
และคนเสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกศพไปแล้วนะคะ
ส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยหรือว่าตายเป็นศูนย์

ประชาชนนะคะตอนนี้เจ้าที่ก็ยังคงรับแจ้งเหตุกันอยู่
ถ้าใครที่พบเห็นอุบัติเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือ
ยังคงแจ้งไปได้ที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือทางไลน์ก็ได้นะคะปภรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่ค่ะ
ก็มีการประสานให้การช่วยเหลือได้ได้ด้วยค่ะ